อีกหนึ่งเรื่องต้องตามกันต่อค่ะสำหรับคดีที่มีหญิงสติไม่ค่อยสมประกอบไปสาดน้ำร้อนใส่คนที่เดินไปแถวถนนแถวแถวบริเวณหน้าปปส.
ล่าสุดเนี่ยได้ความคืบหน้าเรื่องนี้แล้ว โดยผู้เสียหายเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกันกับคนที่สาดน้ำร้อนมาก่อนนะคะ
ผู้เสียหายที่ถูกหญิงท่าทางวิกลจริตสาดน้ำร้อนใส่หน้าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.
โดยผู้เสียหายก็ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับหญิงผู้ก่อเหตุมาก่อน
แล้วก็หญิงต้องสงสัยที่ตำรวจติดตามตัวมาได้เนี่ยยังไม่ใช่ผู้ก่อเหตุตัวจริงนะคะ
ด้านในสันติคำภูเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
หน้าสำนักงานปปศระบุว่าเห็นหญิงผมสั้น
ลักษณะคล้ายคนเร่ร่อนอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี

โดยในมือถือขวดบรรจุน้ำร้อนอยู่นะคะ

แต่ในขณะนั้นไม่ทราบว่าหญิงคนนี้ได้ก่อเหตุสาดน้ำร้อนใส่คนอื่นมาก่อนหรือเปล่าค่ะ พอผมเห็นอยู่พื้นที่ผมเดินเข้าไปไปดู ไปดูว่าแกถืออะไรมา ผมก็เลย จับแขน
นแกไว้แล้วก็ดูมันเป็นน้ำร้อนผมเลยแย่งน้ำร้อนเททิ้งครับแล้วก็พาออกไปนอกพื้นที่
ก็ได้พูดว่าเขาจะทำอะไร

ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาธาวร

ก็บอกว่าได้ประสานงานกับหน่วยงานต่าง

ที่เกิดจากคนวิกลจริตและคนเร่ร่อน
อาจก่อเหตุทำร้ายประชาชนได้นะคะ
นอกจากนี้ก็ยังได้กำชับให้ตำรวจนครบาน
งวดกับบุคคลเหล่านี้ให้มากขึ้นด้วยค่ะ

หาตัวจริงมาให้เจอนะคะ